สำหรับน้องแต้วแล้วก็น้องเต้ยนะคะ

สาวโฟมแฟนของเจมส์จิรายุนั่นเองนะ
เขาก็เปิดตัวแล้วเขาก็ไม่ได้ปิดอะไรเนาะ
อนะคะก็มีดามงดราม่ากันไปนะ
ทีนี้คือคุณแต้วเนี่ยจะรู้สึกอย่างไรบ้างนะแต่คุณแต้วก็

แล้วก็เข้าใจด้วยถึงดราม่าที่เกิดขึ้นค่ะ
เรื่องนี้ก็ไม่ได้ทำให้ทุกคนในทริปรู้สึกน้อย
แต่อย่างใดคือทริปไม่ก่อยนั่นเองนะคะ
กันแบบเป็นแก๊งเพื่อนครั้งนี้ไปคือ happy มากเพราะว่าทุกคนเข้ากันได้ดีมาก เป็นไงคะ คลิปแล้วน้องน้องน้องเป็นคนแบบ nice มากไหมหรือ น่ารักน่ารักมากๆค่ะ จริงๆน่ารักมากๆค่ะ คือแบบรู้สึกว่าแบบอยากลงรูปกับโฟมอะไรอย่างเงี้ยเออแบบคือแบบเขาก็เป็นเพื่อนของเต้ยอีกคนนึงเลยตอนแรกๆก็แบบ
เราก็ไม่ได้มานั่งซูมดูอะไรขนาดนั้นเนาะ แสดงว่าตอนที่ลงเราไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะเห็นอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ ไม่ค่ะไม่ค่ะ เราทำงานตรงนี้แล้วน้องก็น่าจะอยู่ตรงนี้มาแบบนาน
ก็รู้ว่าแบบเออแบบกระแสแฟนคลับเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายเต้ยว่าแบบก็ดีนะคะ คือมันเป็นอะไรที่แบบ ก็ดูแบบดีออกแบบให้เกียรติ สังเกตไหมสองสาวใบหน้านี่เปื้อนยิ้มมากเลยนะถ้า พูดถึงคลิปนะแสดงว่าเขามีความสุขกันจริงๆ นะดามงดราม่าก็อย่าให้เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าก็ชัดเจนอยู่เหมือนกันนะเจมส์จิเปิดตัวเรียบร้อยนะจ๊ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะหลังจากนี้คงจะได้เห็นภาพของสาวโฟมบ่อยขึ้นในโลกโซเชียลของเจม